ท่วมรอบบ้านทุกยังทุกแค่ไหน

ก็คืออยู่เผชิญกับน้ำท่วมมานานขนาดไหนแล้ว

บ้านนี้ไฟไหม้ซ้ำแม่ลูกหนีตายกันออกมาดูสิ

โอ้โห นี่ครับไฟไหม้บ้านเลขที่ เก้าสิบทับสอง หมู่สี่

ย่ามันก็ยาวถ้าเอาย่าออกคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าน้ำล้อมบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วน้ำล้อมบ้านเนี่ยสูงสามสิบเซนนะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
นะฮะไฟจึงสงบแต่บ้านเสียหายทั้งหลังไปแล้วดูผู้ชมดูสิ
เหลือแต่โครงเนี่ยฮะมุมนี้เห็นเลยว่า น้ำโอ้โหดูดับเพลิง
ต้องไปฉีดน้ำแบบว่าน้ำก็ยังอยู่จะเข่าอยู่แล้วอะค่ะ
มันเป็นภาพที่มันเป็นยังไงดีอะเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ยืนอยู่ในน้ำท่วมฉีดน้ำใส่บ้านที่ถูกไฟไหม้โอ้โห
คุณผู้ชมมันมันน่ารันทดมาก ทุกซ้ำนะคุณนะ ในบ้านเนี่ย
คนอยู่กันสองคนเป็นแม่ลูกกันนางกรวิพาเปี่ยมสุคล
เจ้าของบ้านอายุสี่สิบสามแล้วก็ลูกอายุสิบสองขวบ
ทั้งคู่ตะเกียกตะกายครับฝ่าวงล้อมเปลวไฟออกมา
แม่นี่มีแผลถูกไฟคลอกทั่วทั่วตัวเลยนะครับขณะที่ลูกสาวเนี่ย
ขาสองข้างไฟลวก กู้ภัยปฐมพยาบาล
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลครับคุณผู้ชมจากคำให้การของนางกรวิพาเนี่ย
นะฮะเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียง ปั๊บ ปั๊บ
ตรงไหนอะตรงแผงวงจรไฟฟ้าคุณผู้ชม
แล้วจากนั้นก็มีไฟเนี่ยไหม้อย่างรวดเร็วนะครับ
เธอจึงรีบพาลูกหนีออกมา สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
เดี๋ยวก่อนจะไปดูเรื่องสถานการณ์น้ำคุยเรื่องตรงนี้ก่อน
คุณผู้ชมที่บ้านน้ำท่วมครับ

ที่จะไปดันสะพานไฟมันขึ้นเอาคัทเอาท์ขึ้น
ผมว่าต้องตรวจสอบดูให้ดีก่อน
ว่ามันมีบางจุดไหมที่น้ำมันท่วมปลั๊กท่วมอะไรเนี่ย
มันจะเป็นสาเหตุหนึ่งไหมที่เกิดไฟฟ้ารัดวงจร
อันนี้อาจจะต้องพึ่งช่างไฟ
คุณผู้ชมครับดูสถานการณ์อุทธกภัย
ในหลายจังหวัดนะครับแถบรุ่มน้ำเจ้าพระยา
คือคาดว่าจะคลี่คลายตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมนี้แหละ

นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานระบุว่า
ประมาณสิ้นเดือนน้ำลดลงแน่ท่านอธิบดีพูดนะ

เดี๋ยวเขื่อนเจ้าพญาจะปล่อยน้ำให้เหลือแค่เจ็ดร้อยลูกบาท
เมตรต่อวินาทีเท่านั้นตอนนี้ปล่อยเท่าไหร่
ปล่อย สอง พันสามร้อย อยู่ นะครับท่านอธิบดีครับ สองพันกว่า เออ

วันนี้จะเห็นว่าเรามีการปรับลดการระบายเนี่ย
เหลือประมาณสัก สองพันสองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ในการปรับลดการระบายเนี่ยให้ต่ำกว่า เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก็อยู่ที่ประมาณสักวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน
นะครับก็สถานการณ์ก็คงจะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ
พอน้ำเริ่มลงเขาจะทำสามอย่างคุณผู้ชม
ฟังนะฟังนะทำสามอย่างทำอะไรบ้าง

จะเติมน้ำให้เกษตรกรเนี่ยนะนะครับได้ใช้ในช่วงฤดูการเพาะปลูกครับ
เขาจะทำสามอย่างนี้เมื่อน้ำลดฮะ ครับ อืม